คุณผู้ชมคะอย่างที่เราทราบกันนะคะว่าพรุ่งนี้มีการนัดรวมตัวกันเพื่อชุมนุมแล้วก็จะไปที่บริเวณสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะคะ
ซึ่งเราก็ได้เห็นภาพบรรยากาศที่เจ้าหน้าที่ได้มีการเตรียมความพร้อมดูแลในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ
คือผู้สื่อข่าวของเราก็อยู่ในพื้นที่นะคะก็มีการรายงานเข้ามาต่อเนื่องเป็นระยะระยะว่าณตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการดูแลความปลอดภัย
คือหลักก็คือจะต้องไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไปใกล้หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร นะคะก็เป็นไปตามกฎหมายกำหนดนะคะ ใช่ครับ
คือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้แจ้งมาตั้งแต่เมื่อช่วงกลางวันที่มีการแถลงข่าวแล้ว
ว่าตั้งแต่ตีสี่นะฮะเช้ามืดวันพรุ่งนี้นะฮะตั้งแต่สี่นาฬิกาเนี่ย
จะกั้นพื้นที่โดยรอบบริเวณสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ นะฮะใช่ค่ะ
นี่เป็นภาพล่าสุดที่เจ้าหน้าที่ก็เริ่มนำแผงเหล็กแล้วก็รั้วต่างเนี่ยไปกั้นพื้นที่แล้ว
ผู้สื่อข่าวบอกว่าก็มีการทยอยขนแบรีเออร์ค่ะ นำรั้วลวดหนามไปปิดถนนแล้วนะคะ ครับ
เจ้าหน้าที่ก็ชี้แจงมาว่าในวันพรุ่งนี้ถ้าหากว่าไม่ได้มีความจำเป็น
ที่จะต้องเดินทางผ่านบริเวณเส้นทางดังกล่าวก็ขอให้คุณผู้ชมหลีกเลี่ยงเส้นทางนะคะจะได้
การจราจรจะได้ไม่ไปติดขัดที่บริเวณนั้นด้วยนะคะ
พรุ่งนี้นี่วันพุธนะฮะเป็นวันทำการปกตินะครับ แต่ว่าหลายส่วนราชการอย่างเช่นกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย ใช่ค่ะ
วันนี้ได้ประกาศให้เจ้าหน้าที่เนี่ยให้ราชการทำงานที่บ้านทำงานแบบออนไลน์มาในวันพรุ่งนี้นะฮะ
ก็มีโรงเรียนบางแห่งที่อยู่ใกล้บริเวณดังกล่าวก็มีการประกาศหยุดการเรียนการสอนในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ
เมื่อช่วงค่ำที่ผู้สื่อข่าวเรารายงานสดจากพื้นที่เข้ามาบอกว่า ร้านค้าร้านขายแล้วก็ชุมชน

บางบ้านก็อาจจะปิดบ้านก่อนเพราะว่าเกรงว่าเดี๋ยวจะมีผลกระทบอะไรเกิดขึ้นจากการชุมนุม
นี่คือภาพสดในเวลานี้เลยนะคะ ที่บริเวณแยกวิสุทธิกษัตริย์ค่ะ ครับ
เราก็ได้เห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ในการเตรียมความพร้อมดูแลความปลอดภัยให้นะคะ

ตอนนี้คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่ค่ะ
เราไปติดตามการรายงานสดจากคุณวิมลวันได้เลยนะคะเชิญค่ะ
ตอนนี้นะคะที่ฉันอยู่ที่บริเวณแยกวิสุทธิกษัตริย์ซึ่งในขณะนี้มีความเคลื่อนไหวจากทางเจ้าหน้าที่
ที่เข้ามาวางมาตรการต่างในการดูแลความเรียบร้อยนะคะ
เดี๋ยวเราจะให้ช่างภาพเนี่ยหันภาพไปทางด้านซ้ายมือของดิฉันนะคะที่ตอนนี้ค่ะ
ทางด้านของชาวบ้านเองนะคะซึ่งขณะนี้ก็บางท่านเนี่ยเข้ามาบอกเราว่าได้รับความเดือดร้อนจากการที่เจ้าหน้าที่นะคะ
นำเอาแบรีเออร์รวมไปถึง ลวดลวดหนามหีบเพลงนะคะมาติดตั้งในพื้นที่นะคะ
ก็มีการเตรียม วางแผนเตรียมที่จะ ดำเนินการต่าง
ไม่ว่าจะเป็นการเอารถออกหรือการวางแผนสำหรับทางด้านของ คนในครอบครัวนะคะ
ที่จะต้องเตรียมออกจากพื้นที่ในช่วงของพรุ่งนี้เช้านะคะสุดจากพื้นที่ที่เรายืนอยู่ในขณะนี้
ไปจนถึงบริเวณแยกวิสุทธิกษัตริย์นะคะเราจะเห็นว่ามีแบรีเออร์สีส้มนะคะ
ที่ตั้งอยู่เป็นการนำมาวางตั้งแต่เวลาประมาณสามทุ่มครึ่งพร้อมด้วยรั้ว ลวดหนามหีบเพลงนะคะ
ที่กำลังมีการติดตั้งอยู่ในขณะนี้ถ้าหากว่าเรามองจากภาพที่เห็นเนี่ย
คาดการณ์ว่า น่าจะเป็นจุดที่ทางเจ้าหน้าที่คาดการณ์ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมน่าจะใช้เส้นทาง
ในการเข้ามาที่สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ในวันพรุ่งนี้หลังจากที่รวมตัวกันที่
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในเวลา สิบห้านาฬิกาค่ะเดี๋ยวกล้องของเราจะค่อยๆแพลนมาช้าๆนะคะ
จะเห็นรั้วของ บกทบนะคะที่ตอนนี้ถ้าเรามองไม่แน่
ดิฉันไม่แน่ใจว่า ภาพจะสามารถให้เห็นถึง เป็นเป็น เป็นสแลนสีดำหรือเปล่านะคะ
ก็คือมีการติดตั้งแลนสีดำ
ลักษณะของแสลนสีดำเนี่ยติดคือยาวสูงเลยนะคะเพื่อ
คว่างปลาสิ่งของหรืออะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปในบกทบหรือไม่นะคะจะเห็นว่าปิดทึบไปเกือบจะทั้งหมดเลยนะคะ
ส่วนจุดต่อไปก็จะเป็นบริเวณประตูด้านหลังนะคะของบกทบ.
มีการเชื่อมลักษณะของการเชื่อมโลหะก่อนหน้านี้นะคะ
จากการสังเกตของทีมข่าวไทยรัฐทีวี

มีการดำเนินการอย่างไรบ้างค่ะ
นอกจากจุดที่เป็นประตูของบกทบ.
ที่อยู่บริเวณด้านหลังแล้วนะคะ
เราจะเห็นได้ว่ามีรถหกล้อรถสิบล้อนะคะ
ที่ตอนนี้มีการเคลื่อนย้าย
มาติดตั้งบริเวณด้านหลังของบกทบนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเริ่มวางไปได้ สี่ถึงห้า ชิ้นแล้ว
แล้วก็คาดการณ์ว่าจุดต่างๆที่จะเข้าไปสู่สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ที่ถนนพิษณุโลก
ก็จะถูกวางมาตรการในการ ดูแลความเรียบร้อยแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ
เป็น รถที่มีการเคลื่อนมาต่างๆนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะอย่างที่เราเห็นนะคะว่าแบรีเออร์เนี่ยที่จะวางก็จะชิดกับ ทางด้านบ้านของชาวบ้านนะคะ
คือติดติดที่ของชุมชนไปทั้งหมดเลยซึ่งชาวบ้านเนี่ยต่างก็บอกว่าจุดตรงนี้นะคะค่อนข้างที่จะ มีความสำคัญ
แล้วชาวบ้านเองก็ได้รับความเดือดร้อน ชาวบ้านเองก็ค่อนข้างที่จะรับความเดือดร้อนเพราะว่า barrier ที่มาตั้งเนี่ยก็จะติดพื้นที่ของชาวบ้าน
ชาวบ้านบอกว่าจุดที่อยู่ตรงนี้เป็นชุมชนเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นบ้านของชาวบ้าน
ที่ในวันพรุ่งนี้เช้าทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยขอความร่วมมือจากชาวบ้านว่าให้ปิดร้านค้าหนึ่งวัน
ซึ่งไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าในเรื่องของการเป็นที่พักอาศัยการเป็นอพาร์ทเมนต์การเป็นที่อยู่ของชาวบ้านต่างๆ
แล้วก็ไม่ได้มีการบอกล่วงหน้าทุกคนพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนต้องไปทำงานจะออกไปได้อย่างไร
ก็มีการสะท้อนตรงนี้มาให้กับทางเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากแยกวิสุทธิกษัตริย์ค่ะวิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ
ความเคลื่อนไหวทางการเมืองและการชุมนุมในวันพรุ่งนี้ได้จากไทยรัฐทีวีอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ